เส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ช่วงนี้มาลุยกับการค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นอนาชาติชามยักษ์กันต่อ
ที่ร้านครัวตุ๋นที่มีการเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามใหญ่ยักษ์
และหลังจากที่รู้ที่มาและแรงบันดาลใจของการทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กันไปแล้ว
ก็ได้เวลาบุกเข้าครัวล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันที่หน้าเตากันบ้างแล้ว
ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ

หนักตามที่คุณเอ็มว่าจริงหรือเปล่านะครับ

ช่วงระหว่างซี่โครงกับกระดูกสันหลังวัวครับ

เพราะส่วนนี้เนี่ยครับมันจะมีเอ็นแทรกกลาง
แล้วก็มีลายลายของเนื้อเนี่ยออกมาคล้ายแบบใบไม้ครับ
เขาเลยเรียกว่าใบพาย เห็นเขาว่าอย่างนั้นครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ย
มันจะเป็น French cut ที่เขาเรียกว่าปลาเลฮองครับ ครับ ปลาเลฮอง อย่างที่บอกไปนะคะว่าเนื้อที่ดีจะต้องประกอบไปด้วย
ไขมันจะแทรกเข้าไปในเนื้อแดงได้ละเอียดแค่ไหน
เพราะถ้าไขมันยิ่งแทรกไปในเนื้อแดงได้ละเอียดเท่าไหร่
ก็แสดงว่าเนื้อชิ้นนั้นจะนุ่มเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ
นี่ต้องได้ให้ได้เท่าไหร่กี่กี่ขีด

ตัวผมเองผมจะเป็นคนชอบทานเส้นที่เหนียวนุ่มครับ

เส้นที่ใช้อันนี้ก็เป็นเส้นเล็กที่

ผักเท่าไหร่ ลองดูนะฮะให้ได้สามร้อยกรัมนะครับอันนี้ผักเราเลือก ผักสามร้อยกรัมครับ
ใช้ผักกาดหอม เพราะว่า ครับผม
อะไรเอ่ย เพราะว่านอกจากแล้วมันสวยแล้วมันอร่อยครับ สองขีดกว่าแล้วอีกนิดหนึ่งอ่านี่นี่สามขีดแล้วสามขีดแล้วนี่คือส่วนผสม
ทั้งหมดของเมนูนี้นะครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำซุป
น้ำซุปของเราเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างในน้ำซุป

มีอบเชย พริกไทยดำอย่างดี มีอบเชย
อย่างดีนะครับผม เมล็ด เมล็ดผักชี

แต่ครบแล้วกะวาแล้วอะไรอีก แล้วก็มีอีกมีสูตรลับอีกสักสองสามอย่าง แล้วตัวน้ำ อันนี้บอก ครับใช่ครับ
ซุปล่ะเราตุ๋นด้วยกระดูกอะไร กระดูกวัวส่วนไหนตุ๋นด้วยกระดูกวัวครับ
ครับ ก็จะเป็นส่วนข้อส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ

นี่น้ำซุปนะไม่ใช่พักเครื่อง เก็บไว้ยิ่งนานยิ่งขัง
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทานเมนูนี้กันนะ

ชามใหญ่จริงจริงนี่ใส่ครบหรือเปล่า ครบหมดทุกอย่างครับ
ขาดอย่างเดียวคือน้ำซุป อีกสองร้อย ครับ เรียบร้อย
ทำอะไรต่อวิธีการ ใส่กระเทียมเจียวก่อนนะครับผม
นี่อะไรอ๋อผักชีต้นหอมโรยให้ทั่วแล้วก็น้ำซุป
แล้วเนื้อมันก็จะสุก
ตอนนี้เนื้อเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่อยเปลี่ยนสีแล้ว
จากสีแดงนะฮะค่อยเข้มขึ้นเรื่อยจนกลายเป็นเนื้อที่สุกกำลังดีนะฮะ

ตบท้ายด้วยพริกไทยดำอีกหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับเมนูนี้ก็พร้อมที่จะเข้าปากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทานยังไงดีคุณเอ็มค่อยกินไปเรื่อยอย่างเงี้หรอ ยกสดเลยครับ

ไงเนี่ยก็ค่อยตักไปเรื่อย ครับ

จากในชามเลยก็ได้ครับ ครับ จากในชามเลยนะ เนื้อใบพายน้ำซุป
รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วเนอะ

หอมเครื่องเทศของน้ำซุป

เหนียวเนอะ อืมแทบ แทบจะละลายในปากเลยครับ

อีกทีหนึ่ง

หิวมานี่น่าจะหมด ร้านนี้น่าจะหมด เดี๋ยวพูดคุย
เรื่องราวของคุณเอ็มนิดนึง ตอนนั้นเราเจอกันที่ต่างประเทศ ครับ
ครับที่นิวซีแลนด์ครับก็เรียนจนจบเลยไหมผมผมเรียนจบแล้ว
ผมก็ทำงานอยู่ที่นู่นด้วยครับ ผมอยู่นิวซีแลนด์มา ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปี เราก็กลับมาคิดดูว่าเอ๊ะเราควรจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศไปตลอด
ครอบครัวเราก็อยู่เมืองไทย เนาะก็เลยตัดสินใจว่าเออ อืม
เนี่ยนะอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาขายก๋วยเตี๋ยวได้
จริงแล้วตัวผมเองผมก็เป็นคนชอบกินแล้วผมชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ครับแล้วก็ตอนที่กลับมาอยู่เชียงใหม่หาก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบไม่ได้
ก็เลย ตัดสินใจว่าเออ ลองทำดูดีกว่า อืม
ใช้เวลาอยู่นานไหมครับกว่าจะได้คิดค้นสูตรที่ตัวเองชอบเนี่ย

เดือนเท่านั้นเองก็ตัดสินใจเปิดร้านเลย
ถ้าคิดมากเกินไปเนี่ยบางทีเนี่ย

นี่เปิดร้านได้กี่ปีแล้วครับ สามปีแล้วครับ

สิบห้านะ มันไม่ช้าไปเหรอ? โอ้โห
ก็ดีกว่าไม่ได้เริ่มเลยอะครับ เออ
แล้วตอนนี้เราตั้งใจจะไปจุดไหนครับของร้านอาหารของเรา
ผมก็ตั้งใจว่าผมอยากจะทำ ร้านก๋วยเตี๋ยวครัวตุ๋นเนี่ย
ผมอยากจะให้ก๋วยเตี๋ยวไทยเนี่ยได้ไปอินเตอร์บ้าง
ยังไม่ได้เริ่มขายแล้วครับเพราะว่าโรงงานเพิ่งจะเสร็จครับ อ๋อ

เป็นโรงงานที่เอาไว้สำหรับผลิตน้ำซุปกับซอสครับ โอ้

เห็นบอกว่ามีการแข่งขันทำลายสถิติของคุณเอ็มด้วยใช่ไหม ครับผม
นาทีจนถึงวันนี้มีคนทำลายสถิติได้หรือยัง
ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยครับ
มีน้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเอกลักษณ์ ครับ
มาท้าประลองทานก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับ
คือโดยปกติเนี่ยคือผมกำหนดเวลาให้อยู่ที่ สามสิบห้า นาที
ทานหมดแล้วเนี่ยทานฟรีแล้วก็รับเสื้อยืดผู้พิชิตไปเลย คุณเอกลักษณ์ทานใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาที ยี่สิบห้า วินาที สิบนาทียี่สิบห้าวินาทีเขาไม่เรียกว่าทานแล้วครับเขาเรียกว่ายัดนะฮะ ครับครับ
ถ้าเกิดหาหาไม่ถูกนะครับก็ เลขที่ครับหนึ่งห้าแปดทับหนึ่งถนนทุ่งโฮเต็นตำบลวัดเกต

จบภารกิจพิชิตก๋วยเตี๋ยวเนื้อใบพายชามยักษ์กันแล้วนะคะ
เอ็มเจ้าของร้านก็ขอปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟ
เมนูยอดฮิตประจำร้านมาเสิร์ฟให้คุณน็อตได้ลองทานกันต่อด้วยละค่ะ
ยังไม่อิ่มเลยเมื่อกี้กินหมดแล้วมีอะไรให้กินอีก
มีครับก็เดี๋ยวกินแบบธรรมดาของที่ร้านก็แล้วกันครับ

เตี๋ยหม้อไฟนะครับผมมีอะไรบ้างในนี้
ชุดนี้นี่จะมีเครื่องในก็จะมีพวกเนื้อตุ๋นมีเอ็นมีลิ้นมีไส้แล้วก็จะมีเนื้อใบพายแล้วก็ผ้าคีริ้ว
วิธีทานก็คือเอาไปลวกจิ้มในนี้เหรอ?
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้าน อืม
ก็คือกินกับเส้นพวกนี้ เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย ครับผม ครับผม
แล้วก็เอาเส้นมาใส่ใส่น้ำซุปครับลวกจิ้มไปครับทานได้กี่คนเนี่ย
ก็อย่างน้อยก็คงทานได้แค่คนเดียวครับ
คนเดียวนะแล้วก็อยากสั่งอะไรก็สั่งเพิ่มกันไป
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะกินกันสองคน

สวัสดีครับ